ยังมีให้ติดตามกันอีกหนึ่งเรื่องครับ

เรื่องของโชคลาภไม่มีไม่ได้แน่นอนนะฮะ

เรื่องของโชคลาภเนี่ยทิ้งท้ายเช้าวันนี้เนี่ย
ผมพาไปที่ทางด้านของจังหวัดลำพูนครับ

ตำบลอุโมงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ

พากันไปขอโชคลาภจากรูปปั้นช้าง
ที่ขุดพบอยู่ที่ข้างรางรถไฟครับ

แล้วก็ไปขุดดินนะฮะไปเจอมันวางอยู่ข้างทางรถไฟ
เดือนผ่านมาพอฝนมันตกเออมันเห็นชัดขึ้นฮะเออ
ปั้นช้างมันโผล่ขึ้นมาก็เลยนำมาทำความสะอาด
แล้วก็เชื่อว่าเออมันคงจะให้โชคให้ลาบแหละ
แล้วก็เขาบอกว่าอายุเนี่ยน่าจะเป็นหลายร้อยปีทีเดียวนะคุณผู้ชม
นะชาวบ้านก็ไปส่องกันสักหน่อยละกัน
แล้วแต่จินตนาการดวงใครดวงมัน
เราก็เลยเอามาปิดท้ายให้คุณผู้ชมได้ดู
เล็กน้อยในเช้าวันนี้จะได้ครบถ้วนทุกประเด็นข่าวนะฮะ
ล็กน้อยเราก็ดูกันไป เออ
จะส่องจะเข้าไม่เข้าก็แล้วแต่จะโปรดแล้วกัน
ต่อเนื่องเลยนะคะที่วัดใหม่โคกมรุมอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะคะ
มีชาวบ้านนักเสี่ยงโชคทยอยกันไปค่ะ
ขอโชคขอลาบจากพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทอง

ผ้าสามสีเยอะขนาดนี้ห้าสิบต้นคุณ
นำไปเสี่ยงดวงกันงวดนี้แหละค่ะ
แล้วก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ยด้วยนะ
บอกว่าหากเจ้าโทนแมวแม่ตะเคียน
แอบนอนใต้รถยนต์คันไหน
หรือหากอุ้มเจ้าโทนไปไว้รถคันไหน
แล้วนำป้ายทะเบียนไปเสี่ยงโชค

เจ้าโทนอยู่ไหนเจ้าโทนอยู่ไหนเดี๋ยวพาเจ้าโทนไปวางบนรถ

ใช่นะคะเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมมีนักท่องเที่ยว

ขึ้นไปนอนบนฝากระโปรงรถทะเบียน
กไก่จจานห้าหนึ่งเก้าหกสุพรรณบุรีนะคะ
เพื่อหวังโชคหวังลาบเพราะฉะนั้นแล้ว
โทนค่ะนอกจากจะไปนอนบนรถคันนี้แล้ว
มันไปแอบนอนใต้ท้องรถกระบะอีกคันหนึ่งด้วยครับ
เท่านั้นแหละค่ะที่อยากจะบอกไม่มีอะไรมาก

ถ้าไม่บอกวันนี้ข่าวจะไม่จบเลยนะ